น้องฮายชุติมาลูกทุ่งสาวนิสัยดีค่ะ
ปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ชื่อเพลงดีดีนะคะ

เมื่อวานนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าคว้ามาวีดีโอคอร์เลย
หนูเพลงนี้มันได้แต่ใดมา

น้องฮายบอกว่าพี่หนูทุ่มเทมากนะคะ

เป็นเรื่องเพลงนะคะเรื่องธุรกิจต่างๆนานาค่ะซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าพี่อย่าใช้คำว่าเชื่อกับหนูนะคะหนูไม่ได้เชื่อค่ะที่เรียกแบบนี้นะคะหนูงมงายค่ะ

เธอก็จะไหว้พระขอพรนะคะ

เปล่าหนูขอพรในใจ

ไอ้หนูขอให้ซิงเกิ้ลนี้มันยอดปังเห็งเลยนะ

เมื่อวานนี้ไปเจอมาค่ะที่วัดโพธิ์ทองเนี่ยแหละค่ะ
เป็นหลวงพ่อวราค่ะ
พรเฉยๆค่ะก็ไปบอกว่าพรุ่งนี้เพลงจะปล่อยแล้วนะคะขอพรให้เพลงปัง
ปังหน่อยค่ะแล้วมันก็แบบเอาสะพานนะคะขออนุญาตด้วยนะคะ

ฟังค่ะ ซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นปีมาก็
ถือว่าค่อนข้างไปได้สวยแล้วก็ค่อนข้างดีค่ะ
ก็จะมีเอ่อในในปีนี้นะคะ จะมี plan ซิงเกิลทั้งหมด สี่ ศิ
เกิลค่ะแล้วก็มีละครด้วยตอนนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี

น้องฮายเนี่ยตั้งแคปชั่นไว้ในอินสตาแกรมบอก
อยากให้แฟนช่วยบอกรักภาษาบ้านเกิดคนละคำสองคำ
กันหน่อยถ้าเป็นสาวใต้อย่างนี้ฉันบอกเลยว่า
ฉันก็จะบอกว่าทางอายคณนะจ้ะหรือถ้าเป็นสาวอีสาน

อยากให้ทุกคนมีความรักลองไปบอกรักกันดูแล้วกันนะคุณผู้ชม